คุณผู้ชมฮะได้เวลาเที่ยวได้เวลากินกันแล้วนะครับ
ข้าวต้มแห้งผมพยายามหาข้อมูลนะ
ข้าวต้มแห้งมันมาจากไหนมันมีที่มาอย่างไร

มานานแล้วภูเก็ตชาวจีนเยอะ
คนไทยเชื้อสายจีนใช่ไหมครับ
พวกจีนฮกเกี้ยนเขาจะชอบทำทานกันที่บ้าน
ครับดังนั้นผมเลยพาคุณผู้ชมไปร้านดังที่ภูเก็ต

แต่ว่าคุณอาจจะต้องไปรอคิวหน่อยไปต่อคิวนะ

ต้องไปเอง ไปยืนต่อคิวกันเลยนะครับ
แล้วคุณจะได้ทานข้าวต้มแห้งนะฮะ
ร้านนี้เนี่ยเปิดหนึ่งทุ่มของทุกวันนะครับ
ชื่อร้านก็คือนี่ฮะ
เห็นคนไหมคุณ คนเยอะมากนะฮะคุณเคยไปต่อคิวไหม ผมเนี่ย เยอะมากอะ เคย
เคยเนี่ยผมต่อคิวอยู่แถวตรงนี้เออ

แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากครับ
โดยนายรัชตะบุญยสิทธิโสพลหรือว่าโกบิ๊ก
บิ๊กก็มารับหน้าที่เป็นหัวหน้าพ่อครัวประจำร้านแล้ว
บอกว่าเมนูซิกเนเจอร์ของร้านก็คือข้าวต้มแห้งนี่แหละครับ
ซึ่งจริงแล้วเขามีข้าวต้มแห้งเขามีก๋วยจั๊บ

แน่นด้วยเครื่องที่สามารถเลือกได้ตามใจชอบ

หมูสับเครื่องในหมู
และไฮไลท์เลยคือหมูกรอบ
เขาบอกกรอบมากนะฮะ
แล้วก็เสิร์ฟด้วยน้ำซุป

ถ้าใครชอบกินแบบน้ำก็สั่งเป็นข้าวต้ม

ก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับ

น้ำซุปกระดูกหมูของที่ร้านเนี่ย

กล่อมลงตัวหวานหอมยืนยันแน่นอนเลย
เพราะใช้เวลาต้มเวลาเคี่ยวเป็นวันนะครับ
ใครที่จะไปกินผมเตือนไว้แล้วตั้งแต่แรก
บอกว่าไปยืนรอต่อคิวนะครับ

คนภูเก็ตเรียกว่าแยกสารเจ้าแม่ย่านาง
ร้านจะเปิดให้บริการประมาณหนึ่งทุ่ม
ปิดร้านทุกวันพระแต่แนะนำเลย
โอ้โหผมอยากทานเลย
อยากทานต้องพูดเป็นภาษาภูเก็ตด้วยถ้าอยากทาน

ส่วนผมก็ไปดูเรื่องของที่มาของข้าวต้มแห้งนะครับ
เขาบอกว่าเพราะว่าเวลาสมมุติเราไหว้เจ้าหรือว่าศาสตร์จีน
เราจะเหลือเครื่องเส้นไหว้เยอะหมูเห็ดเป็ดไก่เยอะ
เขาก็เลยเอามารวนเอามารวนแล้วก็เอามาทำให้แห้ง

เอามาทำให้แห้งเพื่อถนอมอาหารนะครับ
แล้วก็บางคนก็มาใส่กับข้าวแห้งหรือข้าวต้มแบบนี้เลย

ที่เขามีร้านดังเกี่ยวกับข้าวต้มแห้งหลายจังหวัดเลยนะฮะ